นี้นอกจากตำรวจแถลงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มีการยิงกัน
ที่หลังการยุติการชุมนุมที่รัชโยธินนะฮะ
ทางหัวหน้ากาดอาชีวะเองก็แถลงนะครับ
แต่ว่าดูตรงนี้ก่อนนะครับดูเรื่องของคนเจ็บก่อนนะครับ

หนึ่งในผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือในช่วงเกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะครับ

เป็นอดีตสอสอจังหวัดแพร่ของภักดิ์ไทยรักไทยนะฮะ

คุณหมอทศพรก็จะคอยดูแลเรื่องของอาการบาดเจ็บ

ก็ไปในฐานะเป็นคุณหมอแล้วก็ไปดูแลอะไรอย่างนี้ค่ะ

วันนี้ก็ไปเยี่ยมอาการของคนที่ถูกยิงมานะครับ

เหตุปลาระเบิดแล้วก็ใช้ปืนยิงใส่กาดผู้ชุมนุมม็อบรัศดร
ที่หน้าร้านแมคโดนัลเดียเวนิวรัชโยธินตรงข้าม
หลังจากยุติการชุมนุมไม่นานเนี่ยนะฮะ

นายแพทย์ทศพรบอกว่าตัวเองอยู่ในจุดพยาบาล

จนกระทั่งได้ยินเสียงคล้ายระเบิดกับเสียงปืนดังขึ้นสี่ครั้ง

แล้วก็เจอผู้บาดเจ็บที่มีบาดแผลถูกยิงที่หน้าท้อง

ก็รีบเข้าไปช่วยประถมพยาบาล
แล้วก็ได้รับการนำตัวส่งโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียง
อาการล่าสุดของคนเจ็บนะครับ

แต่ยังต้องเฝ้าระวังเรื่องการติดเชื้อ
เนื่องจากมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ท้อง

กระสุนเนี่ยทั้งหมดที่เข้าไปเนี่ยจำนวนแปดรูนะฮะ
ก็อาจจะเข้านัดเดียวแต่ว่ามันเป็นแปดรูนะครับ
ทำให้มีอุจจาระรั่วไหลทั่วท้อง
แพทย์ต้องผ่าตัดลำไส้ออกไปหนึ่งฟุต

แต่ก็อาจจะยังมีเชื้อโรคปะปนบางส่วนนะครับ

ตำรวจคงต้องเข้ามาช่วยดูแลความปลอดภัย
ให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างเท่าเทียม

ดูแลความปลอดภัยของประชาชน
ไม่ใช่แค่ดูแลรักษาสถานที่เท่านั้น
ขณะที่ในส่วนของผู้ชุมนุมเองนะครับ

ก็อาจจะต้องมีวินัยให้มากขึ้น
เมื่อมีการประกาศยุติการชุมนุมแล้ว

หลังจากนี้ อาจต้องอยู่เฝ้าพื้นที่ให้นานขึ้นกว่าเดิมคือจนมีผู้ชุมนุม
นะฮะแม้ว่าจะประกาศยุติการชุมนุมแล้วแต่ถ้ายังกลับไม่หมดก็คงต้องอยู่จนกลับจนหมด นายแพทย์ทศพรยังมองว่าตำรวจควรจะรีบออกมา

ส่วนที่ตำรวจรีบออกมาระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดจากการทะเลาะกันเอง
เป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของผู้ชุมนุม
ตำรวจควรจะตรวจสอบรายละเอียดของคดีให้มากกว่านี้
ให้รอบครอบก่อนก่อนที่จะแถลงออกมา
คือลำไส้ส่วนนั้นเนี่ยคือมันมันเสีย
แล้วก็เย็บซ่อมก็ลำบาก

เพราะว่ายิงโดนยิงเข้าไปทะลุลำไส้
ไปทั่วท้องซึ่งถึงแม้จะล้างแล้วก็ตามเนี่ย
มันก็อาจจะยังมีเชื้อโรคหลงเหลืออยู่
ต้องตำหนิตำรวจอีกอันหนึ่งเนี่ยคือออกมาแถลงตูมๆเป็นความขัดแย้งนั่นโน่นนี่นะ
ที่อย่างนี้แล้วไม่ไม่เร็วแล้วไม่ไปเอาใจใส่คนไข้ไม่ไปช่วยป้องกันเลย
แล้วก็มาออกข่าวด้วยว่า คนไข้อยู่โรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้
ตำรวจรู้ได้ยังไงผมเองเป็นคนที่รู้ดีที่สุด
แต่ผมยังไม่เคยพูดเลยว่าคนไข้อยู่ที่โรงพยาบาลไหน
ทีตอนไบท์ตอนลุกเห็นไหมฮะเข้าไปถึงตามไปถึงโรงพยาบาล
ไปออกจะไปจับไปอายัดตัวอีกคดีหนึ่งอะไร
คือตำรวจมักจะเป็นอย่างนี้มันมันสร้างความไม่สบายใจให้ประชาชน
ผมอยากประสานงานไปอย่างตำรวจด้วยในเมื่อคุณมากันเยอะแยะไปหมดเนี่ย
คือเหมือนกับมาป้องกันสถานที่เหมือนกับมาคอยคอยต่อต้านผู้ชุมนุม
แทนที่จะมาดูแลความปลอดภัยของผู้ชุมนุมและของประชาชนทุกคน
อันนี้ก็ยังก็ฝากเรียกร้องไปยังตำรวจด้วย
ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมากอะมันมีเสียงตู้มเสียงเปรี้ยงเนี่ย
ตำรวจอยู่ในพื้นที่เป็นร้อยเป็นพันเนี่ยมันต้องมันต้องมาดูนะว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วมาแก้ไขปัญหาให้ทันทีนะอันนี้ประชาชนแก้ไขกันเองทำกันเองทั้งนั้นเลย